เรื่องราวความเฮียนของวิญญาณนางหลอดที่มรยองยังเป็นที่พูดถึงกันนะครับ
ที่มีคนไปเห็นจริงแล้วนางหลอดตายไปแล้ว
แต่ชาวบ้านไปเห็นว่ามีนางหลอดไปนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ใต้ต้นตะเคียน
แล้วจริงแล้วเนี่ยคือจะเผาศพอยู่แล้วครับคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็กลัวกันก็ร่ำลือกันไปแต่กลายเป็นจุดสนใจว่าเอ
ทำให้ต้นตะเคียนต้นนี้มีความเฮียนความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
ถ้าไปขอโชคลาภนางหลอดนางหลอดจะให้ไหม

ชาวบ้านก็ไปสิต้องพิสูจน์กันหน่อยก็ไม่ได้กลัวแล้วล่ะ

เป็นเรื่องราวความความกลัวของชาวบ้าน
เขาร่ำลือกันที่บ้านฉางระยองคุณผู้ชม
เพราะว่ามีเรื่องลี้ลับกับวิญญาณของนางหลอดนะฮะ
จริงแล้วนางหลอดเขาก็เป็นผู้หญิงในหมู่บ้านนี้
เขาเสียชีวิตไปแต่ชาวบ้านเนี่ยไม่ทราบ
ก็มีคนไปเห็นว่าวิญญาณไปนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนนะฮะ
หวาดกลัวกันไปโดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านเช่าฝั่งตรงข้ามของต้นตะเคียน
จริงก็ไม่กล้ากลับไปนอนบ้านหรอกนะครับ
หลังจากที่มีการนำร่างของนางหลอดไปชาปนกิจศพแล้วห้าวัน
ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานครับ
มีนายมรินซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางหลอดนะฮะนะฮะ
แล้วก็เดินทางมาเขาบอกว่า
หลังจากงานเผาศพผ่านไปแล้วเนี่ย
นายรินเองเนี่ยก็มีอาการเสื่องซึมซึมนะซึมเศร้าจนญาติต้องพาไปโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมเสียชีวิตครับ
คุณผู้ชมค่ะนะฮะทีนี้มีชาวบ้านอีกคนนึงเล่าให้ฟัง
ตุ้มค้ำอายุสามสิบปีคนนี้
เขาเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามกับต้นตะเคียนนี้
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนกล้าเดินผ่านเท่าไห

มันก็มีแบบชุดไทยแขวนอยู่เยอะนะ

เพื่อขอเรื่องของงานให้ประสบความสำเร็จบ้าง
พอได้ปุ๊บก็จะมาแก้บนเอาชุดไทยไปแขวนแบบนี้
แต่พอมีเรื่องราวความเฮียนของวิญญาณนางหลอด
มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก็พูดกันปากต่อปาก
ว่าไปเจอนั่งก้มหน้าก้มตาใต้ต้นตะเคียนเนี่ย
โอ้โหชาวบ้านก็อะ ไหนนางหลอดก็มาใช่ไหม

ไปดูป้ายชื่อมันมีเทศบาลอยู่ฮะ
นี่ป้ายชื่อของเทศบาลสี่สิบสี่ทับหนึ่ง
แล้วอายุของนางหลอดก็อายุสี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านก็เอ๊ะมันก็ตรงกันพอดิบพอดีเห็นไหมในป้ายนี้

หวังว่าเรื่องราวความเฮียนนี้จะให้โชคกับชาวบ้านแล้วกันนะนางหลอดนะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคกัน
ไป สี่สิบสี่นี่ภาษาเขาเรียกว่าเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
อ่าจากนางหลอดนะคะมาที่อ่างทองกันต่อเลย
อ่างทองเนี่ยมาทุกนัดค่ะแล้วก็มาตามนัดเลย
เจ้าแม่ตะเคียนทรายแก้วที่วัดใหม่โคกมรุมในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ที่เห็นอยู่นี่กำลังมาแฝงร่างของดีเจจ้าจ๋าค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้
เมื่อเดือนก่อนเขาก็มารำอย่างนี้ใช่ไหม ทุกงวดค่ะ ทุกงวด
นะคะเนี่ยเป็นการรำถวายรับขวัญในพิธีในพิธีอัญเชิญต้นตะเคียนสู่วัดใหม่โคกมะรุม
ที่เขาเป็นการรวมเจ้าแม่ตะเคียนนะคะมากถึงสามสิบแปดต้นเลยนะ
เป็นการทำพิธีท่ามกลางพระอาทิตย์ทรงกรดขณะร่ายรำเนี่ย
ตะเคียนสายแก้วก็เข้าแฝงร่างของดีเจจ๊ะจ๋าไปขอหมากขอพลูมารับประทาน
แล้วก็ร่ายรำบอกใบ้เลขกันไปอะค่ะนักเสี่ยงโชคก็นำไปตีตัวเลขกันอย่างคึกคัก
ยังไม่จบนะคะสำหรับที่นี่ระหว่างทำพิธีรับขวัญอยู่เนี่ย
จู่มีหญิงสาวอีกคนเป็นผู้หญิงเสื้อแดงเกิดอาการคล้ายมีองค์ลงค่ะ
มาร่ายมารำแบบนี้แล้วก็พูดเป็นภาษาแปลก
พอเห็นแบบนี้วงปี่มอนปี่พาดมอนเนี่ยนะคะก็บรรเลงเพลงไปเลยเพลง ภารตะ
เท่านั้นแหละค่ะก็มีการไล่รำกันเกิดขึ้นอย่างสนุกสนาน
สักพักหนึ่งหญิงสาวคนนี้ก็ล้มลงแล้วก็องค์ที่เข้าร่างก็ออกจากร่างไป

ใช่ค่ะ เขาทำนิ้วเป็นเลขนั้นเลขนี้ก็ว่ากันไปนะฮะเอาปิดท้ายข่าวนี้ไปที่วัดเชษวนารามครับ
หรือว่าวัดน้ำดิบตำบลหนองปริงอำเภอเมืองที่กำแพงเพชรนะชาวบ้านนี่ครับ
นำของไปเส้นไหว้นะเพื่อขอพรก็แก้บนด้วยกับเทพกุมารแก้วปิ่นเพชรนะ
คึกคักเหมือนกันแหละครับนะช่วงนี้ก็ใกล้วันออกสลาก
กินแบ่งรัฐบาลด้วยพรุ่งนี้แล้วนะครับก็ไปกันไม่ขาดสายเลย
หลังจากที่ไหว้ขอพรแล้วนะฮะประชาชนเองก็ไปส่องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นี่
คุณผู้ชมดูเอาละกันมันก็มีหลายเลขปรากฏขึ้นมาครับ
แต่ละคนก็เห็นแตกต่างกันไปศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ดบ้างอะไรบ้างก็
แล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะครับบางคนก็ถ่ายรูปกลับไปดูกันต่อที่บ้านนะครับ
ก็เอามาฝากเป็นบรรยากาศช่วงก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ